คุณผู้ชมคะมากรี๊ดกันต่อเลยนะกับคู่จิ้นฟินขั้นสุดค่ะ
กับมุกดาตอนนี้นี่บอกเลยนะว่าแฟนคลับละลายหนักมาก
เพราะคู่นี้เนี่ยเขากำลังมีผลงานออนแอร์ให้ได้ติดตามกัน
เรื่องนี้นี่หลายคนแซวนะว่าเออหนุ่มเข้มเนี่ยเล่นเป็นตัวเองสุด
คือเขาเป็นนุ่มอีสานใช่ไหมแล้วก็มาดเทลนด์ทะลึ่งอะไรแบบนี้
มันก็เข้ากับบทบาทแถมมีฉากกุ๊กกิ๊กพ่อแง่แม่งอนกับมุกดาอีกเพียบเลย
ทั้งคู่เองก็เป็นปลื้มนะคะกับกระแสตอบรับจากแฟนคลับที่ยังคงดีเหมือนเดิม

ส่วนที่พี่สาวคนสวยค่ะพี่หนิงปณิตาชวนไปมูเตลูที่ถ้ำนาคา
ทั้งเข้มทั้งมุกดาเนี่ยเขายืนยันนะว่าเออไม่ใช่กรุ๊ปดาราวีไอพีเด้อ
เพราะว่าทำการจองคิวแล้วก็ทำตามระเบียบเหมือนคนอื่นทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
กรุ๊ปเราเนี่ยค่อนข้างที่จะทำตามระบบทำตามกฎทุกอย่างนะครับผม
ก็ต้องจองตามระบบของเขาทุกอย่างเวลาจะไปเราก็จองล่วงหน้าไว้เป็นเดือนเหมือนกัน
ค่อนข้างไปให้ตัวเล็กมากที่สุดไม่ค่อยที่จะรู้สึกว่าไม่อยากให้เป็นอย่างที่เขาว่ากัน
เป็น วี ไอ พี เป็นอะไรอย่างนั้นไปทำตามในจุดที่เขามีกฎมีกติกาทำตามกติกาเขาครับ
อ่าไม่มีใครเป็น วี ไอ พี ทั้งนั้นแหละจะไปก็ต้องทำตามกฎนะ อืม
อีกเรื่องที่น่ายินดีค่ะเมื่อสาวมุกดาเขาคว้าปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าได้สำเร็จนะจ๊ะ
คือจริงเนี่ยมุกดาจบมาแล้วเกือบสองปีนะคุณผู้ชมแต่เนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิดไง
ก็เลยเพิ่งจะได้เข้ารับปริญญานะคะแล้วก็ถามน้องมุกดานะว่าเออน้องมุกดา
อยากจะได้อะไรจากหนุ่มเข้มมุกดาพูดลอยนะคะว่าอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมมาจ้า
ปิดท้ายที่เรื่องที่หลายคนอยากรู้นะคะทั้งจิ้นทั้งฟินขนาดนี้เนี่ย
มีโอกาสที่เข้มกับมุกดาเนี่ยจะได้เป็นคู่จริงกับเขาหรือเปล่า
ไปฟังคำตอบพร้อมกันเลยจ้า จ้าอยากได้อะไรบอกไปเลยลูก บอกไปเลย เนี่ยเนี่ย กระเป๋า อยากได้รถอีกคันหนึ่ง กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ของเจ้าห้างนี่ซื้อซื้อได้เขาชอบไหน เออแบรนด์ไหนดีนะ ชาแนล ชาแนล ได้ เออ ไม่มีปัญหา
มุกดาก็เป็นบัดดี้ที่ดีต่อเรา
เป็นเป็นเพื่อนเป็นคนทำงานด้วยและมีความสุข
แล้วมีความเข้าใจกันได้ดีมากครับผม

ผีผลัก ผีผลักเหรอคะ ตอนนี้ผียังไม่ผลัก
เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้คือเข้มกับบุ๊กก็
เราร่วมงานกันแบบนี้สบายใจ
เป็นเพื่อนกันเขาก็สบายใจกันดี

คือหลายคนเนี่ยนะเขาสงสัยความสัมพันธ์

ยังเห็นไมค์กับปุ๊กลุ๊กเข้าไปด้วยกันอยู่เลย
แถมยังส่งช่อดอกไม้ให้กันและกันแบบหวานเวอร์
หลายคนร้องเอ๊ะตกลงมันคืออะไร
เพราะล่าสุดปุ๊กลุ๊กเขาไปออกรายการรายการหนึ่ง
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยไม่มีสถานะกับไม้นะ
งานนี้ฝ่ายชายจะยอมหรือเปล่าไปถามหนุ่มไม้กันจ้ะ
ก็ยอมได้ใช่มันอยู่ที่เขาอยู่แล้ว
ในส่วนตัวเราเราก็ทำตัวเราให้ดีที่สุด
เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขก็โอเคแล้วครับ
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะเลื่อนสถานะหรือว่าเราจะลดอะไรยังไงเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องอนาคตแต่วันนี้มีความสุขแล้ว
สถานะเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งมันก็พิสูจน์

หรืออาจจะอะไรก็เลยก็ได้ก็ไม่มีใครรู้
เออไม่มีสถานะไม่มีอะไร

เพราะเดี๋ยวพอมีสถานะพอเปลี่ยนสถานะ
เลิกกันอีกแล้วนี่เอาคบกันใหม่เหรออะไรอย่างนี้ แล้วยิ่งเป็นดาราด้วยไง ต้องมานั่งตอบคำถามสื่อ
มันเวียนหัวเหมือนกันนะแม่นะ เราเนี่ยเวียนหัว